พาไปกินหมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะร้านนี้เนี่ยอยู่จังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็นเจ้าเด็ดเจ้าอร่อยของเชียงใหม่เลยเพราะว่าถ้าเกิดใครได้กินแล้วไม่อยากจะวางไม้เลยอะ
ไฟไหม้ ไม่ใช่ไฟไหม้ไม่ต้องเรียกดับเพลิงมันคือเตาย่างหมูสะเต๊ะนี่แหละค่ะ
มันกลุ่นเลยแล้วเห็นหมูไหมเนื้อแน่นนุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ
หมูสะเต๊ะช้างม่อยตัดใหม่เปิดมากว่าสามสิบปีแล้วค่ะ
อยู่บริเวณก่อนถึงกาดหลวงหรือตลาดวโรรสนั่นเองคุ้นเคยกันดี
ซึ่งจุดเด่นของหมูสะเต๊ะที่นี่ก็คือให้เนื้อหมูแบบเน้นเน้น อ๋อเหรอ
เนื้อเน้นเน้นเต็มคำเนื้อเป็นเนื้อครับโดยสูตรเด็ดของที่นี่ก็คือ
การคัดสรรวัตถุดิบในการทำหมูสะเต๊ะค่ะเขาจะเริ่มตั้งแต่เนื้อหมูเลย
เลือกอย่างดี เครื่องเทศก็เด็ดมากและที่เด็ดที่สุดคือ อะไร
น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะร้านนี้เป็นน้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะคะ
มีความกลมกล่อมไม่หวานหรือว่าไม่เผ็ดจนเกินไปเพราะว่าเขาสั่งเครื่องเทศ
ส่งตรงมาจากมาเลเซียกันเลยผสมกับสูตรเด็ดที่ร้าน
ได้น้ำจิ้มที่มีเอกลักษณ์ความอร่อยมาอย่างยาวนานเฉพาะตัวแบบนี้แหละค่ะ
และอีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ใครมากินก็ติดใจนั่นก็คือ ร้านนี้เขาจะไม่ย่างหมูสะเต๊ะทิ้งเอาไว้
แต่ว่าเขาจะย่างต่อเมื่อมีลูกค้ามาสั่งเท่านั้น
ก็คือย่างสดใหม่มันจะร้อนหอมอร่อย เอออันนี้ดีนะ
มันไม่หอม เออมันไม่หอมแล้วมันเคี้ยวไปมันไม่นุ่มเพราะมันไม่ร้อนเท่าไหร่
ค่ะถูกต้องนะคะโดยที่ร้านเนี่ยคุณเห็นไหมว่าเขาจะมีโต๊ะนั่งไม่เยอะ
แต่ว่าขายได้ตลอดเวลาเลยอะ
ส่วนใหญ่คนก็ซื้อกลับบ้านก็มีนะหมูสะเต๊ะนะ
และราคาขายก็ชุดละห้าสิบบาทขึ้นไป
พร้อมกับน้ำจิ้มและกระจาด

มีน้ำจิ้มกับอะไรนะ อาจารย์ น้ำจิ้มอะไรนะขออีกที เออขอบคุณมาก กระจาด
ใครอยากจะไปลิ้มลองความอร่อยแบบนี้นะคะก็มากันได้เลย
เพียงแค่เลี้ยวมาทางถนนช้างม่อยตัดใหม่จังหวัดเชียงใหม่
ขับมาเรื่อยค่ะข้ามสะพานแม่ขาก็จะเห็นซอยขวามือ

ร้านจะอยู่ซ้ายมือเปิดสิบโมงเช้าไปจนถึงบ่ายสองโมงเย็นนะคะ

เต๊ะร้านนี้เด็ดจริงโดยเฉพาะน้ำจิ้ม

ของอร่อยหมูสะเต๊ะเนี่ยมันต้องเด็ดที่เครื่องเทศใช่ไหม
ที่ปรุงที่ทาลงไปบนหมูสะเต๊ะ
แล้วก็น้ำจิ้มรวมไปถึงอาจารย์ด้วยต้องกินคู่กัน
อาจารย์นะไม่ใช่กระจาด